การประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ
ซึ่งมีผู้นำจากทั่วโลกเดินทางไปประชุม
รวมทั้งผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทย
ก็ได้มีการหารือกันในประเด็นสำคัญของโลกหลายเรื่องนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ผู้นำสหรัฐได้กล่าวเรียกร้อง
ให้ชาติต่างๆเปิดรับผู้ลีภัยมากขึ้นครับ
นายบารักษ์โอบามาประธานธิบดีสหรัฐ
กล่าวในเวทีการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการกล่าวครั้งสุดท้ายในฐานะประธานาธิบดีสหรัฐ
ย้ำถึงวิกฤตผู้ลีภัยนะครับว่าเป็นบททดสอบสำคัญของมนุษยชาติ
พร้อมกับเรียกร้องให้ผู้นำจากประเทศต่าง ห้าสิบ ประเทศ
รับผู้ลิภัยจากสงครามเพิ่มขึ้นเป็น สามแสนหกหมื่น คน
ซึ่งในตอนนี้มีผู้นำหลายชาติที่ขานรับข้อเรียกร้องของนายโอบามาแล้ว
เช่นนายเมาคอมเทิร์นบูนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลีย
รวมทั้งอิตาลีซึ่งก็เป็นประเทศปลายทาง
ที่มีผู้ลิภัยเสี่ยงชีวิตนั่งเรือข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนจำนวนมาก
โดยนายมัตเตโอเรนซี่นายกรัฐมนตรีของอิตาลี
เรียกร้องให้โลกและยุโรปมีความพยายามแก้ปัญหาผู้ลิภัยให้มากกว่านี้ด้วย
โดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสมาชิกสหประชาชาติ

ปัจจุบันน่าจะมีผู้ลิภัยจากสงครามผู้พลัดถิ่นในประเทศ
รวมทั้งผู้ลิภัยทางการเมืองราว หกสิบห้า ล้านสามแสนคน
ซึ่งถือเป็นจำนวนที่มากที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกมา
โดยผู้ลิภัยเกินครึ่งมาจากซีเรีย อาฟกานิสถาน และก็โซมาเลียครับ